ข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้นะคะว่าด้วยเรื่องของข่าวแปลกข่าวความเชื่อ

เรื่องแรกเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อยู่หน่อยนะ
เป็นเรื่องของเกี่ยวเนื่องจากความฝันเนี่ยนะคะ
คนที่เขาฝันเขาเป็นช่างไม้อยู่ที่เมืองสุพรรณ
รับต่อโต๊ะกินข้าวในโรงเรียนต่าง
ก็จะโต๊ะยาวหน่อยนะแล้วก็จะมีการเอาไม้มาต่อ
เขาบอกว่าเขามีอยู่คืนนึงเขาฝันเห็นใบหน้าผู้หญิง
เนี่ยโต๊ะนี้คือไม่ได้วางราบเหมือนโต๊ะอื่นไงมันตั้งเลย
แล้วก็มีน้ำดงน้ำแดงมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองมีทูบ
ที่ต้องเอามาบูชาแบบนี้เพราะว่ามีอยู่คืนนึงเขาฝันค่ะ
เขาฝันว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยสวยเลยผมยาวมาหาเขา
หลังจากนั้นพอเขาตื่นแล้วก็มาบอกว่าให้เก็บโต๊ะ
หมายเลขสิบเจ็ดไว้พอตื่นขึ้นมาเขาไปดูหมายเลขสิบ
หมายเลขสิบเจ็ดเจอหน้าผู้หญิงที่เขาฝันเมื่อคืน
ปรากฏอยู่กลางโต๊ะจริง

ที่เขาทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้เขาบอกเนี่ยใช่เลยเมื่อคืนผมฝันเห็นแบบนี้เลย
นี่เป็นแผ่นไม้เมื่อสักครู่นี้เป็นแผ่นไม้ที่จะเตรียมไว้ทำโต๊ะกินข้าวนักเรียน
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นนะที่เขาทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ย
จะเป็นลักษณะคล้ายใบหน้าผู้หญิง
ชาวบ้านได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด
มาเลยค่ะมาที่โคนต้นมะขามหน้าบ้านเลขที่หกหมู่ที่ห้าซอยสามหนองกระทู้บ้านดอนพรมตำบลหนองบ่ออำเภอสองพี่น้อง
จังหวัดสุโขทัยมาตัวเปล่าไม่ได้ต้องเอาธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรขอขมา
แล้วก็จะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ
ถามคนที่ฝันเรื่องนี้หน่อยชื่อว่านายรุ่งโรจน์เพชรคงทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เป็นช่างไม้เล่าว่าทางโรงเรียนวัดดอนสุโขอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้นำไม้สักจากเรือนไทยเก่าในจังหวัดกาญจนบุรีไม่ใช่ไปตัดมาใหม่ๆนะ
เป็นไม้จากเรือนไทยเก่าในเมืองกาลบอกว่าเอาไม้ตรงนี้ไปแล้วตอบเป็นโต๊ะกินข้าวให้กับนักเรียนได้ไหม
ผมอยากได้สิบเจ็ดตัวพอบอกแบบนี้
ความกว้างของแต่ละโต๊ะ หกสิบ เซนติเมตร ความยาว หนึ่งร้อยสิบแปด เซนติเมตร
ระยะแรกก็ตั้งใจทำงานไปไม่ได้สังเกตอะไร
แต่พอคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะเป็นวันพระพอดีเลย
หลับไปค่ะฝันเห็นผู้หญิงผมยาวสวยแต่งชุดไทยสีทอง
มาบอกว่าเก็บโต๊ะหมายเลขสิบเจ็ดที่เพิ่งต่อเสร็จ
เอาไปเก็บไว้ใต้ต้นมะขามหน้าบ้านนะแล้วจะโชคดี
ผู้หญิงคนนี้บอกแบบนี้จากนั้นฟึ๊บหายไปเลยค่ะ
ช่วงจังหวะที่หายไปตัวเองตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา
แล้วตอนเช้าก็เลยเดินมาดูที่โต๊ะหมายเลขสิบเจ็ด
มาดูโต๊ะตัวนี้ปรากฏ เป็นลายไม้ลักษณะคล้ายใบหน้าผู้หญิงโบราณ
ซึ่งเหมือนกับที่เขาฝันถึงเมื่อคืนเลยเขาบอกแบบนี้
หลังจากชาวบ้านได้ทราบข่าวนี้เป็นกระแสบอกต่อกันไปค่ะ

บอกว่าน่าจะเป็นนางไม้เจ้าแม่สักทองที่สิงสถิต

ซึ่งหากมองเป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณผู้ชมก็จะเป็นลักษณะของลายไม้แหละเนาะ
ฉันว่าลายไม้แบบมันก็เหมือนดวงตาไงแล้วก็มีจมูกแบบนี้ค่ะ
ก็สวยงามดีนะส่วนเรื่องความเชื่อก็เป็นวิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ